ตลอด สาม วันของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในเบื้องต้นก็คือ สาม หมวด สี่สิบแปด มาตรา
จะมีความแตกต่างจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญของนายบวรศักดิ์อุวรรณโณอย่างไรบ้าง
ติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดของนายมีชัยฤชุพันธ์ในบททั่วไปที่แตกต่างจากฉบับของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดนายบวรศักดิ์อุวรรณโณอยู่ที่มาตราสาม
โดยแก้ไขเนื้อหาเล็กน้อยให้รัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชน
ส่วนฉบับนายบวรศักดิ์ไม่มีถ้อยคำเกี่ยวกับความผาสุกของประชาชน
ฉบับของนายมีชัยไม่กำหนดถ้อยคำมาตราเจ็ดไว้ในบททั่วไปกรณีไม่มีข้อกำหนดรัฐธรรมนูญบังคับในกรณีใดให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองและให้เขียนไว้ในหมวดว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญแทน
กำหนดให้การถวายสัตว์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ได้เพิ่มถ้อยคำในระหว่างที่ยังไม่ได้ถวายสัตว์
ให้ผู้ต้องถวายสัตว์ปฏิญาณปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนได้
ขณะที่ฉบับนายบวรศักดิ์บังคับให้ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนถึงปฏิบัติหน้าที่ได้
ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยฉบับของนายมีชัยในมาตรา สามสิบห้า
ว่าด้วยสิทธิการประกอบอาชีพสื่อมวลชน ห้ามรัฐให้เงินหรือทรัพย์สินอื่นเพื่ออุดหนุนสื่อมวลชนของเอกชน
เข้มงวดกรณีหน่วยงานของรัฐที่ใช้จ่ายเงินหรือทรัพย์สินให้สื่อมวลชนเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์
ต้องเปิดเผยรายละเอียดการใช้จ่ายเงินให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตงรับทราบและประกาศสาธารณชนรับทราบด้วย
ส่วนฉบับนายบวรศักดิ์ไม่ได้กำหนดให้กรณีหน่วยงานรัฐที่ใช้จ่ายเงินให้สื่อมวลชนต้องแจ้งให้คตง.ทราบ
มีเพียงกำหนดถ้อยคำเพียงว่าการซื้อโฆษณาสื่อของรัฐจะต้องทำได้เฉพาะกฎหมายที่กำหนด
ขณะเดียวกันกรทได้กำหนดให้มาตรา สี่สิบแปดทับหนึ่ง ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของบุคคล
เพื่อใช้สิทธิป้องกันการล้มล้างการปกครอง โดยให้บุคคลที่ทราบการกระทำล้มล้างการปกครอง ยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุด
โดยต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน เพื่อยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการตามที่มีผู้ร้อง
ให้เป็นสิทธิที่ประชาชนจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง
ส่วนฉบับนายบวรศักดิ์ให้กรณีผู้ทราบการกระทำล้มล้างการปกครองใช้สิทธิ์ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อชี้ขาด
และให้สารรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าว และมีอำนาจยุบพรรคการเมืองได้
โดยไม่มีช่องทางยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุดก่อน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน